อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องติดตามค่ะคือกรณีการออกหมายจับพระธรรมชโย
บอกว่าพระธรรมชโยนี้ต้องมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ก่อน ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ค่ะ
หวั่นด้วยถ้าหากว่าจะมีใครแจ้งความกลับฐานปฏิบัติหน้าที่มิชอบ
หรือว่าจะมีกลุ่มคนมาประท้วงต่อต้าน
ขณะเดียวกันทางฝั่งของลูกศิษย์ลูกหาพระธรรมชโยเอง
ก็ยังคงเชื่อมั่นในตัวเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนะคะ
โดยบอกว่าการปฏิบัติการออกหมายจับครั้งนี้เนี่ย

เพราะว่าไม่มีการตรวจร่างกายของพระธรรมชโย

ที่จะออกหมายเรียกเพิ่มอีกสองคนด้วย
ติดตามรายละเอียดได้จากคุณวิมลวันธรรมพักดี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากวัดพระธรรมกายค่ะ
เชิญค่ะขีดเส้นให้พระธรรมชโยเข้า
พบพนักงานสอบสวนในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะคะทางด้านของศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายยังคงยืนยันเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของหลวงพ่อธรรมชโยจึงเตรียมที่จะมีการนำพยานหลักฐานต่างๆนั้นเข้าร้องต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ
ความเคลื่อนไหวจากทางด้านของวัดพระธรรมกายวันนี้นะคะ

พระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ในข้อหาร่วมกันฟอกเงินได้รับของโจร
ซึ่งเห็นว่ามีความไม่ชอบทำแล้วก็ผิดหลักกฎหมาย
ในการตั้งข้อกล่าวหาและดำเนินคดีกับพระธรรมชโย
เช่นกรณีที่มีการตั้งข้อหาคดีพิเศษและออกหมายเรียกพระธรรมชโย

ไม่มีการนำแพทย์เฉพาะทางเข้ามาตรวจอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโย
ตามที่วัดร้องขอแต่กลับมีการร้องขอสารในการขอออกไหมจับนะคะ
ขณะเดียวกันยังได้มีการเปิดเผยเส้นทางการเงินที่พระธรรมชโย
ได้รับบริจาคจากนายสุภาชัยศรีสุภาอักษร
ผู้ต้องหาคดียักยอกทรัพย์สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์
รวมสามร้อยแปดสิบเจ็ดล้านบาทว่า
ส่วนหนึ่งนั้นมีการโอนเข้ามูลนิธิธรรมกาย
เพื่อสร้างอาคารหนึ่งร้อยปีมหาอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
เป็นเงินกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนะคะ
จึงเห็นว่าเงินที่ได้รับจากนายสุประชัยนั้น
เป็นการนำไปสร้างสาธารณประโยชน์และพระธรรมชโย
ไม่ทราบที่มาของเงินที่ได้มาโดยมิชอบค่ะ
โดยหลังจากนี้คณะสิทธิ์จะมีการแจ้งความดำเนินคดี
กับผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ในการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
และจะยกระดับการขอความเป็นธรรม
ให้กับพระธรรมชโยในการต่อสู้คดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ไปดูด้านความเคลื่อนไหวของทางด้านของกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกภัยสิทธิ์วงเมือง
ได้มีการออกมาเปิดเผยภายหลังการประชุมหารือ
เกี่ยวกับการดำเนินการตามคำสั่งของศาล
ให้มีการจับตัวพระธรรมชโยว่า
หลังจากการหารือร่วมกับพนักงานอายการ
ได้กำหนดแนวทางการดำเนินการนะคะ
ว่าจะทำหนังสือแจ้งไปยังวัดพระธรรมกาย
ว่าสารมีการออกไหมจับในคดีดังกล่าวแล้ว
และขอให้พระธรรมชโยเข้ามอบตัวและรับทราบข้อกล่าวหา
กับพนักงานสอบสวนในวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมนี้

ก็จะมีการพิจารณาให้ประกันตัวตามขั้นตอน

ทางด้านของศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกายก็ยืนยันนะคะว่า
หลวงพ่อธรรมชโยยังคงอาภาษณ์และรักษาตัวอยู่ภายในวัดพระธรรมกาย

อย่างที่มีการมีกระแสข่าวไปก่อนหน้านี้
เนื่องจากว่าพระธรรมชโยไม่มีหนังสือเดินทางออกนอกประเทศค่ะ
หากศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกายมีข้อมูลในคดี
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากวัดพระธรรมกายค่ะ